ขณะที่กอล์ฟนะครับเมเจอร์ที่สี่ซึ่งเป็นรายการใหญ่นะครับ
ผลงานของโปรไทยนั้นฟอร์มก็ตัวหลักนะครับอย่างโปรเมเนี่ยยังฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่
แต่ว่าวันแรกของการแข่งขันนะครับเป็นโปรแหวนครับ
ที่สามารถขึ้นมาเกาะหัวตารางในอันดับสามได้ครับ
ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาทนะครับสำหรับรายการนี้แข่งขันที่อังกฤษจบวันแรกครับ
นักกอล์ฟไทยที่ผลงานดีสุดก็คือโปรแหวนครับ
พรอนงเพชรล้ำที่รั้งอันดับสามร่วมตามหลังผู้นำเพียงสองสโตรก
ขณะที่โปรโมโมริยาจุธานุการอยู่อันดับสิบเอ็ดร่วม
สกอร์สามอันเดอร์พาร์ส่วนโปรเมครับน้องสาวเอริยาจุธานุการมือหนึ่งของโลก
ทำได้เพียงหนึ่งอันเดอร์พาร์รั้งอันดับที่ยี่สิบแปดร่วม
ไปดูแบตมินตันครับรายการชิงแชมป์โลกอีกหนึ่งเมนะครับ
เมรัชนกอินทนนท์ครับลงแข่งขันหญิงเดี่ยวรอบสามหรือรอบสิบหกคน
อดีตแชมป์โลกนะครับน้องเมย์ในปี สองพันสิบสาม แล้วเป็นมือสี่ของโลก
เจอกับเซน่าเนวามือสิบของโลกจากอินเดียครับ
สุดท้ายเนี่ยเมย์ก็สมาธิไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็ในเนวาวก็เล่นได้ดีด้วยทำให้เมย์แพ้ไปครับ
เกมรวดแพ้ สิบหก ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบเก้า
ยอมรับว่าตีเสียเองหลายครั้งแต่ว่าจะพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับ
ก่อนจะสู้ศึกเอเชียนเกมครั้งที่ สิบแปด ที่อินโดนีเซียในช่วงกลางเดือนนี้ครับ
ก็ยอมรับค่ะในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็จะพยายามแก้ไข
แล้วก็พยายามทำให้ดีขึ้นในรายการต่อๆไปค่ะก็
แต่ว่ารายการต่อๆไปของเมย์ก็จะเป็นการแข่งขันที่เอเชียนเกมค่ะ
ก็จะพยายามทำให้ดีแล้วก็จะพยายามโฟกัสให้มากที่สุดค่ะ
เพราะว่าก็เข้าใจการที่เราคาดหวังมันก็มักจะมาด้วยความกดดัน
แต่ว่าครั้งนี้มันก็จะต้องมันเหมือนการเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ตัวเองอะค่ะเมย์ก็
เชื่อว่าเรายังไม่หมดไฟแล้วเราก็จะทำได้แน่นอนค่ะ
ส่วนหญิงคู่ครับใน ประเภทเดียวกันนะครับของนักแบดมินตันไทยเลยนะครับ
ตอนนี้ครับถือว่าเป็นหนึ่งนักกีฬาที่ผ่านเข้ารอบได้
ก็คือจงกลพันธ์กิติธรากุลกับระวินดาประจงใจ

คู่มือยี่สิบของโลกจากเดนมาร์กไปนะครับ
เกมรวด ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ด สิบสาม เข้ารอบก่อน
คู่มือเก้าของโลกจากญี่ปุ่นต่อไปครับ